อีกหนึ่งคลิปมีเรื่องเกี่ยวกับแท็กซี่เหมือนกันแต่คราวนี้แท็กซี่เป็นผู้ถูกกระทำนะคะ
ฝรั่งนายหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ที่พัทยาน่าจะเป็นอาการเมาสุรา แต่เมาแล้วเนี่ยถึงกับกระโดดปีนป่ายบนแท็กซี่
ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดว่าอยู่ในหนังแอคชั่นหรือเปล่าค่ะ
นี่ค่ะ มีการตั้งท่าก่อนด้วยนะคะ ที่จะกระโดดข้ามแท็กซี่นะคะ
เขาทำเพื่อต้องถามว่าทำเพื่ออะไรคะ ต้องการอะไรคะ
ใช่คือฝรั่งหนุ่มนายนี้นะคะเขากำลังทำท่าแอคชั่นเหมือนหนังกำลังภายในนะคะ
แล้วก่อนจะวิ่งปีนขึ้นไปบนรถแท็กซี่
ไต่ข้ามไปลงที่ด้านหลังรถอย่างรวดเร็วค่ะ
ที่โพสต์ภาพระบุข้อความว่าฝรั่งก่อกวนแท็กซี่
โดนข้อหาแค่ก่อความวุ่นวายมาแชร์นะคะ
ซึ่งทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็ติดต่อไปยังผู้ที่โพสต์คลิปนี้
ความว่าเหตุเกิดช่วงเช้าวันอังคารที่พัทยาใต้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
โดยฝรั่งคนนี้เนี่ยอยู่ในอาการเมามาก เดินโซเซอยู่บนถนนนะคะ
แล้วก็แสดงอาการก่อกวนกับทุกคนไม่ยอมหลบรถที่เข้ามา
วินมอเตอร์ไซค์เข้าไปพูดด้วยเนี่ยก็ไม่ยอมฟังแสดงพฤติกรรมอย่างที่เห็นนะคะ
ซึ่งความเห็นจากโลกโซเชียลคือเขามาโพสต์คลิปนี้พร้อมกับข้อหา
แต่ก็เป็นปลายเปิดคล้ายประมาณว่าเอ๊ะข้อหาแบบนี้มันเบาไปหรือเปล่า
โซเชียลนะคะก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงข้อหาที่ตำรวจตั้ง
บางส่วนก็คิดว่าถูกต้องแล้วเพราะเหตุการณ์นี้ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวรถ
อีกส่วนหนึ่งก็มองเรื่องความปลอดภัยค่ะ ว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องระมัดระวังตัว
ซึ่งสุดท้ายแล้วเรื่องก็ลงเอยด้วยดีเมื่อตำรวจพัทยาเข้ามาช่วยเจรจานะคะ
แต่ผู้ที่โพสต์คลิปเนี่ยเขาก็เอาแชทไลน์ที่คุยกับโชเฟอร์แท็กซี่เจ้าของรถรายนี้
เขาก็ว่าอ๋อก็จริงก็ไม่รู้สึกเสียใจนิดหน่อยเพราะว่าเขาเองก็เป็นเครื่องมือทำมาหากิน
รถมีแม่ย่านางอยู่แต่ก็ดีที่รถไม่ได้เสียหายมาก
ขอบคุณที่ทางผู้ถ่ายคลิปเอาคลิปมาเป็นหลักฐานให้ นะคะ อืมค่ะ